เหตุการณ์การไล่ทำร้ายกันของเด็กนักเรียนนักเลงกันก่อนก็แล้วกันนะครับ
ที่นครปฐมเนี่ยมีหลายคลิปเกิดขึ้น
นี่เป็นหนึ่งในคลิป ที่พวกที่ไล่ทำร้ายกันก็ถ่ายกันไว้เองก็มี
คนอยู่แถวนั้นถ่ายเอาไว้ก็มีมีหลายคลิปนะคะเหตุการณ์นี้มีหลายมุมเลยอะ
กลุ่มหนึ่งขี่จักรยานยนต์ไล่อีกกลุ่มหนึ่ง มีผู้หญิงไปด้วยนะ ยุด้วย

อาวุธเที่ยวชอบ

ดับดับดับ เอาไง
เบาเบาเบา
นี่เห็นไหมฮะมีคนหนึ่งก็จักรยานยนต์ล้มคว่ำก็ต้องวิ่งหนีเข้าไป
มีดมานี่เอาระเบิดมาปลาเห็นไหม
โอ้โหนะครับกลุ่มที่ต้านไม่ไหวก็ต้องหนีไปนะครับ
ผู้หญิงที่ได้ยินเสียงยังมีพูดเรื่องระเบิดด้วยนะ

มีดมานี่เลย

ดันเข้าไปเลย
เลยปลาเลย ดันเข้าไปเลย
เสียครับเสียฝั่งนู้นเสียครับ

ตรงนี้ลูกนึงเสียงดังฟังชัดเลยอะ
เอาเลยปลาเลย โอ้โห โอ้โห
แล้วกลางวันแสกเนี่ยถ้าเราเจออย่างนี้เราทำยังไง

นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ประมาณเก้าโมงเช้าเมื่อวานนี้นะครับ
ในซอยชุมชนวัดอ้อมใหญ่ตำบลอ้อมใหญ่
บ้างอะไรมันก็หลุดออกมาเนี่ยนะฮะแล้วเขาก็แชร์กันวิพากษ์วิจารณ์กัน
เป็นกลุ่มเด็กนักเรียนวิทยาลัย

ทำคนไม่ได้ก็ทำร้ายรถจักรยานยนต์ด้วยนะครับ
แล้วนี่เป็นคลิปที่ชาวบ้านแถวนั้นถ่ายไว้ได้ ในช่วงที่มีการไล่ตีกันเข้าไปในซอย แล้วก็มีการปาระเบิดใส่กันด้วยนะครับท่านผู้ชม

เห็นบ้านเมืองเป็นอะไรกันนะ

ไปที่จุดเกิดเหตุบริเวณสามแยกชุมชนวัดอ้อมใหญ่
ทั้งสองกลุ่มจะเห็นว่าเป็นเด็กวัยรุ่นทั้งนั้น
กลุ่มที่ไล่ทำร้ายนี่ก็ใส่หมวกกันน็อกปิดบังใบหน้ามิดชิดไปหมด
ผู้สื่อข่าวของเราไปเจอน้องที่อยู่ฝ่ายที่ถูกไล่ทำร้ายนะครับ
เป็นนักเรียนของวิทยาลัยแห่งหนึ่งอายุสิบห้าปี
เขาบอกว่าเขากับเพื่อนรวมสี่คนเมื่อวานนี้ขี่จักรยานยนต์ไปสามคัน
จะเอางานไปส่งอาจารย์ อยู่ก็ไปเจอกลุ่มนักเรียนของวิทยาลัยอีกแห่งหนึ่งนะ
ที่เป็นคู่อริกันแต่ว่ากลุ่มนี้ขี่มาประมาณสิบคัน
แต่ละคนก็สวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าถือมีดตะโกนด่า
มีการปาระเบิดใส่ขี่รถไล่ดักล้อมหน้าล้อมหลัง
เอาปืนปากกามาจ่อยิงที่ศีรษะเขาด้วย ไล่ตั้งแต่ปากซอยเทศบาลสิบ ค่ะ
ไปถึงสามแยกซอยวัดอ้อมใหญ่ ก่อนที่ฝั่งของเขา
จะขี่รถแล้วช่วงเข้าโค้งท่านจะเห็นว่ามีอยู่อยู่ภาพหนึ่งอะ
ที่รถล้มกลางถนน เขาก็ต้องทิ้งรถวิ่งหนีกันเข้าไปในซอย
ได้ยินเสียงผู้หญิงของกลุ่มนั้นซึ่งก็เป็นคนถ่ายคลิปด้วยนะ
อันนี้ฝั่งที่ถูกไล่ทำร้ายบอกพูดว่าไปเอามีดมาฟันรถมันเลย
นี่นะฮะ ยังไม่พอกลุ่มผู้ก่อเหตุ วนกลับมาอีกรอบนึงนะ
คราวนี้มีระเบิดปิงปองมีมีดหัวตัดมีมีดสปาต้า
ลงจากรถวิ่งไล่พวกเขาพวกเขาก็ต้องหนีกันอีกนะครับ
มีเพื่อนอีกคันหนึ่งรถล้มอีกถูกรุมทำร้ายอีก
ถูกมีดสปาต้าฟันเข้าที่หลังด้วยจักรยานยนต์คันสีแดง
ก็ถูก ทำร้ายจนแบบเนี่ยโดนทุบโดนเอามีดฟันกันแบบรุมอะ
เสียงนี่ปักปักปักเลยนะครับผู้หญิงเนี่ยคือถ่ายคลิป
แล้วก็ตะโกนยุเพื่อนด้วยนะค่ะอ่ามีเพื่อนอีกคนนึง
สะเก็ดระเบิดที่แขนกับขาบาดเจ็บด้วย
แล้วพวกเขาฝ่ายที่ถูกไล่เนี่ยที่เห็นเข้าไปในซอยเนี่ย
ต้องไปหาแม่ค้าแถวนั้นให้ช่วยโทรแจ้งตำรวจให้หน่อย
งั้นออกไม่ได้ คือน้องผู้หญิงก็ไม่ต้องห่วงนะ
ถ่ายคลิปแล้วก็ตะโกนยุเนี่ยเวลาจับได้เนี่ยก็โดนข้อหาไปด้วยนะ
ไม่ใช่จะบอกตัวเองไม่ได้ไปตีอะไรกับเขา
แต่ร่วมอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้มันจะโดนไปด้วยนะ

และไอ้คลิปที่ตัวเองถ่ายเองแล้วมันหลุดออกมานี่ก็แสดงว่า
คงจะตั้งใจโชว์เพื่อนแน่เลย

เขาก็โอ้โหหลบกันอยู่ในบ้านอะ
เขาเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
คือกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยนับดูแล้วยี่สิบกว่าคนนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ทำร้ายกันไปตามถนน
แล้วก็ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นสองครั้ง
แล้วก็มาตะลุมบอลกันตรงสามแยกวัดอ้อมใหญ่
ชาวบ้านกลัวถึงขั้นต้องวิ่งหนีเข้าบ้าน

ผมก็หนีถ้าเป็นผมผมไม่ อยู่แล้วโอ้โห ใช่
แล้วชาวบ้านเขาแอบถ่ายคลิปค่ะจะได้เป็นหลักฐาน
จะได้เห็นหน้าเห็นพฤติกรรมการก่อเหตุจะได้เอาผิดได้นะคะ
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าแถวนี้ ไม่เคยมีเหตุการณ์นักเรียนตีกันมาก่อนเลยนะ
ก็เลยคาดว่าเป็นนักเรียนจากสถาบันแห่งหนึ่งในตำบลไร่ขิง
กับนักเรียนในตัวเมืองนครปฐมคำเมนต์กันมาก่อน
นี่ยังดีนะคะที่ชาวบ้านเขาไม่ได้รับบาดเจ็บ
ไม่ได้โดนลูกหลงอะไรกันเข้าไปด้วย
ชาวบ้านเลยบอกว่าตำรวจช่วยจับให้เร็วที่สุดเถอะ
วัยรุ่นกลุ่มนี้กลัวมันจะมาก่อเหตุซ้ำอีก
เขาไล่กันมาตั้งแต่ทางทางนู้นทางปากซอย
ทางกลุ่มน่าจะเป็นกลุ่มเทคโนไล่มา
แล้วทีนี้เขาก็ เอ้ยอ๋อกลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่ไล่มา
แล้วทีนี้กลุ่มเทคโนเนี่ยเขาจะเลี้ยวเข้านี่
แต่ไอ้คนที่ล้มไอ้คันแรกที่ล้มมันมันเหมือนกับรับไม่รับมุกเพื่อนอะ
คันนี้ไม่เลี้ยวก็เลยล้ม
ล้มแล้วทีนี้ไอ้มอเตอร์ไซค์กลุ่มที่ไล่เขาก็เลยย้อนกลับมาฟัน
ก็ตามในคลิปอะเป็นปืนปากกาเนอะ แต่ไม่ได้ยิงนะ ไม่ได้ยิง อืมมีมีมี

มีแต่ระเบิดปิงปองที่ได้ยินเสียงระเบิด
ระเบิดตอนแรกอยู่ตรงโน้นก่อนแล้วก็มาเฟี่ยงตรงนี้เนี่ยตรงถังขยะนี่
ก็แตกตื่นแล้วเนอะตกใจแล้ว
งงว่าอะไรมาทำอะไรกันเนี่ย
แล้วก็เห็นก็โคมคามโคมคามกันแล้วนะ
เราก็ไม่รู้ว่าเขาเขาทะเลาะกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงเราก็ไม่รู้
ที่เห็นเห็นก็มีแต่มันล้มแล้วมันก็ลุกวิ่งหนี
แล้วก็ไม่เห็นมีใครโดนอะไร
เพราะมันหลายคนเราก็มองไปมั่งซ้ายมั่งขวามั่งเราก็หลบมั่ง
เรากลัวโดนของเรามั่งแต่โดยส่วนมากมันก็ไม่เคยมีในประวัติ ที่อยู่มา
ไม่รู้เหมือนกันเพราะมันปิดหน้าปิดตากันมา มันไม่ได้เปิดหน้ากันมาเนาะ อืม
ครั้งก็ต้องบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้ทางสถาบันการศึกษาก็ต้องช่วยด้วย
สอดส่องช่วยดูแลด้วยอืมทีมข่าวของเราก็เลยตามหานะคะ
แล้วก็ตามไปคุยทั้งสองสถาบันการศึกษาที่ทั้งคู่ไปตีกันเนี่ยค่ะ
ทีมข่าวเราตามไปทั้งสองสถาบันเลยนะแต่ทางสถาบันการศึกษาบอกแบบนี้
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นก่อนเข้าเรียนก่อนเวลาเข้าเรียน
ก็คือช่วงเช้าก่อนที่จะเข้าเรียนดังนั้นพอไปตีกันนอกสถาบัน
ก่อนเวลาเข้าเรียนแล้วสถาบันจะทำอะไรได้
ในมุมของเขาก็เขาก็พูดไม่ผิดหรอกใช่ไหม

ก็เด็กมันไปเจอกันก่อนที่จะมาถึงโรงเรียน
หรือถ้ามันเลิกเรียนแล้วมันกลับบ้านไปแล้วจะให้เขาทำยังไง
ใช่แต่ว่าทีนี้ทางสถาบันก็เลยบอกว่า
ก็ยอมรับว่าสองสถาบันนี้เขาทะเลาะกันมานานแล้ว
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็เรียกเด็กเรียกผู้ปกครองมาคุย
จริงเรื่องมันก็จบไปแล้วคาดว่ามันน่าจะจบนะ

เหตุการณ์นี้น่าจะมาจากลักษณะที่ว่า
รุ่นพี่ที่จบไปแล้วมายุมาสนับสนุน
เพราะว่าเด็กที่ถูกจับเป็นนักเรียนอาชีวะปี๑
เพิ่งเข้ามาเรียนทางสถาบันก็เลยยืนยันว่า

คือทางสถาบันเองเขาก็มีมาตรการเบื้องต้น
ก็คือตรวจอาวุธตรวจยาเสพติด

นักเรียนในสถาบันทุกเดือนนะตรวจเลือดหาสารเสพติด
ก็พยายามแล้วในเบื้องต้นมันทำอะไรไม่ได้
คือที่ทางสถาบันบอกว่า
ก็มันเกิดขึ้นก่อนที่จะเข้าเรียน
หรือว่าอยู่นอกโรงเรียนแล้วอยู่นอกวิทยาลัยแล้ว

แต่จะปฏิเสธความรับผิดชอบเสียทีเดียว

เรามีมาตรการหนึ่งสองสามสี่แบบนั้นแบบนี้

มันไม่ได้ทำให้เกิดความเกรงกลัวเลย
ต้องเพิ่มมาตรการให้มันเข้มข้นกว่านี้หรือไม่
ถ้ารักษณะแบบนี้ไม่ต้องไปปรานีมาแล้ว

ไปหาที่เรียนที่อื่นถ้าที่อื่นไม่รับก็ไม่ต้องเรียนใช่ไหม
แล้วคนที่เขาร่วมกันก่อเหตุเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ

นี่ไงก็เลยมาสร้างประวัติศาสตร์ซะเลย

แม่แล้วทำแบบนี้นี่มันมันเยอะตำรวจจริงๆนะเพราะว่ากลางวันแสก
กเลยนะครับก่อเหตุกันแบบ พันตำรวจเอกชัยรินแก้วสุวรรณภูมิกับการสพโพแก้วเจ้าของพื้นที่นะครับ
เกิดเหตุตำรวจก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับไปไล่สกัดจับ
กลุ่มผู้ก่อเหตุไว้ได้สิบเอ็ดคนเป็นนักเรียนทั้งสองสถาบัน
จักรยานยนต์ได้เจ็ดคันยึดมีดได้อีกหลายเล่มที่เป็นอาวุธ
แล้วก็เสียงระเบิดที่ได้ยินเนี่ยตกลงเป็นประทัดไล่นก
นะฮะอันนี้ท่านภูมิกับการสพโพแก้วบอก
เรียกผู้ปกครองกับอาจารย์ฝ่ายปกครองทั้งสองสถาบัน
มารับทราบพฤติกรรมของเด็กแล้วเดี๋ยวจะไป ดูเพิ่มเติมนะครับ
ว่าจะแจ้งข้อหาอะไรเพิ่มได้อีกแต่ว่าตอนนี้แจ้งไปแล้วก็คือ
เรื่องของการพกพาอาวุธเรื่องของการ ใช้อาวุธทำร้าย
แล้วก็ทำลายรถจักรยานยนต์อะไรพวกนี้นะครับ
ส่วนที่เกิดเหตุไม่มีร่องรอยการยิงนะหรือว่าปลอกกระสุนเสียงที่ได้ยิน
น่าจะเป็นเสียงประทัดไล่นกพฤติกรรมก็เป็นการ ไล่ทำร้ายกัน
อย่างที่เห็นในคลิปนะครับนี่ท่านก็ตีให้ดูนะ
ค่ะก็ไม่ต้องห่วงค่ะมีคลิปภาพชัดเจนขนาดนั้น
ตำรวจเก่งค่ะอีกไม่นานหรอกจับได้ดำเนินคดีนะคะ
คนที่ร่วมอยู่ในเหตุการณ์ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ถืออาวุธ
ไม่ได้ไปไล่ฟันอะไรเขาคุณถ่ายคลิปคุณคอยเชียร์
คุณคอยเย้วเนี่ยคุณก็จะโดนไปด้วย